คุณผู้ชมฮะเคยได้ยินตำนานของเจ้าไม้ไก่ไร้หัวไหมฮะ
คือเป็นตำนานในต่างประเทศนะเขาบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อหกสิบปีที่แล้ว
มีไก่ตัวหนึ่งถูกเชื่อดเพื่อจะเอามากิน
แล้วปรากฏว่าตัดหัวเสร็จเจ้าไม้ไม่ตาย ยังสามารถเดินได้นะ
นักวิชาการก็วิเคราะห์ว่าเจ้าไม้ที่ยังสามารถเดินได้
แต่ก่อนมันก็เป็นภาพออกมานะเพราะว่าถูกตัดสมองส่วนหน้าออกไป
แต่สมองส่วนสำคัญอย่างก้านสมองยังคงอยู่ทำให้เจ้าไม้ไม่ตาย
แล้วก็เจ้าไม้นะหลังจากถูกเชื่อดแล้วก็ยังใช้ชีวิตโดยไม่มีหัวเนี่ย
อยู่ได้อีกสิบแปดเดือนหลังจากนั้นเขาตายไปนะฮะ
เป็นวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมของทุกปีเลยนะ ในต่างประเทศ
จะสู้ตำนานไก่ไร้หัวในบ้านเราได้หรือเปล่า

มีเหมือนกันให้คุณผู้ชมไปดูเจ้าไก่ไร้หัวตัวนี้ฮะ
นี่ครับไปที่โรงพยาบาลสัตว์
เมืองโอ่งที่อำเภอเมืองราชบุรี

นี่ฮะ อืม

คุณสุภาษาบอกจะเห็นได้ยังไงมุมนี้ชัดเลยมุมนี้ชัดเลย
ไม่ว่าจะมองมุมไหนไม่มีหัว

พระประกาศหาคนเลี้ยงไก่ประหลาดหัวขาดแต่ไม่ตาย
เพราะอะไรรู้ไหมครับคือในโลกโซเชียลนะครับ

มีผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่านบพงศ์สนิทรักษา
โพสต์ข้อความว่าใครสนใจอุปการะไก่หัวหายแต่ยังไม่ตาย
ที่วัดมหาธาตุวรวิหารจังหวัดราชบุรี
พร้อมกับเล่าว่ามีคนนำไก่ชนมาปล่อยในวัด
แต่คาดว่าถูกสุนัขกัดทำให้ส่วนหัวและปากแหว่งไป
แต่ยังพบว่าไก่ตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่เดินได้ปกติ
แต่มองไม่เห็นก็คล้ายกับเจ้าไม้ไก่ไร้หัวของต่างประเทศ
อกจากนี้ยังพบว่าไก่เชื่องมาก
เมื่อพระนำอาหารนกขุนทองใส่สลิงค์ป้อนให้ก็รีบกินทันที
แฮชแท็กวัดมหาธาตุวรวิหารราชบุรี
แฮชแท็กมันยังต้องการมีชีวิต
และแฮชแท็กตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์เมืองโอ่ง
แล้วก็แฮชแท็กโยมทุกคนที่มีใจเมตตาต่อสัตว์โลก
เรื่องมันมีอยู่ว่าอะไรก็ว่ากันไป

ตัวนี้ถูกรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์เมืองโอ่ง
คุณหมอสุภักดีสัตวแพทย์เล่าให้ฟังว่า

หลังจากที่มีกลุ่มคนรักสัตว์ได้พบว่าไก่ไม่มีหัวอยู่ที่วัด

มีพระภายในวัดดูแลอยู่ก็เลยส่งคนไปดู
นำอาหารใส่สลิงค์ป้อนไก่อยู่ สองถึงสาม วัน
แต่ทางพระท่านอยากให้นำมารักษาตัวอย่างจริงจัง
จึงนำมาดูแลที่คลินิกแห่งนี้นะครับ
เบื้องต้นได้ให้ยาฆ่าเชื้อทำแผลด้วยเลเซอร์
ตอนนี้ไก่กำลังเจอปัญหาปลายลิ้นกำลังจะหลุด
ก็ต้องพยายามหาวิธีให้ไก่กินอาหารได้
อาจจะต้องใส่สายยางป้อนอาหารเหมือนป้อนให้กับลูกนก

สัตวแพทย์ยังบอกอีกนะครับว่าหากไก่รอดชีวิตได้
ก็ต้องอาศัยคนป้อนอาหารให้
เพราะจะใช้ชีวิตตามธรรมชาติใช้ไม่ได้แล้วนะ

คลินิกก็จะดูอาการประมาณ๑สัปดาห์
สนองตอบกับอาหารที่ใส่สลิงป้อนเข้าไปได้ดี
ก็จะเล็มแผลตกสะเก็ดออก
จริงไม่ใช่ไก่ไม่มีหัว
เพียงแต่ว่าบริเวณส่วนหน้าของหัวถูกตัดออกไป
น่าจะเกิดจากถูกของมีคมฟันหรือว่าถูกสุนัขกัด

ทำให้หายใจรับอากาศเข้าออกได้

สำหรับโอกาสรอดของไก่ตัวนี้ยังประเมินไม่ได้
หากสามารถผ่านสัปดาห์นี้ไปได้
สัตวแพทย์ก็จะหาทางใส่ท่ออาหารให้
ก็จะปรึกษากับหมอที่เชี่ยวชาญด้านสัตว์ปีก
ว่าจะสามารถช่วยไก่ตัวนี้ได้อย่างไรบ้าง

แล้วเขายืนแบบนิ่งเลยนั้น
ก็อาจจะคาดการณ์ทางวิชาการเหมือนเจ้าไม้ที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะว่า
สมองส่วนหน้าอาจจะเสียหายไป

เขาบอกสมองส่วนสำคัญอย่างก้านสมอง
ยังไม่ถูกตัดยังไม่ถูกกัดยังไม่ถูกเชื่อดออกไป
ดังนั้นยังใช้ชีวิตได้ตามปกติเดินเหินได้
มีปฏิกิริยาต่อสิ่งรอบตัวได้เหมือนปกติ